อีกเรื่องหนึ่งที่เขามีการแชร์คลิปนี้กันว่า
เพราะว่าตำรวจไทย
คือตำรวจป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ปะทะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
นักท่องเที่ยวเนี่ยนะเขาขี่รถมาผิดกฎ

ทีนี้เนี่ยเจรจากันกับตำรวจ
แล้วนักท่องเที่ยวขอใบเสร็จ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจป่าตองทำอะไรเดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะ

แค่๑๐๐๐บาทจากฉันหรือเปล่าทำไม
ทำไมท่าน
หรอบอกฉันแบบไหน

คือนักท่องเที่ยวเขาก็พยายามถามแหละ
ว่าทำไมถึงเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไป
Why why why tell me คือบอกฉันมาสิ

เพจเฟซบุ๊คชื่อดังเขาก็มีการเอามาโพสต์

ตำรวจเป็นตำรวจในอำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ก็มีปัญหากันกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ

มันมาจากกล้องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
นักท่องเที่ยวคนนี้เขาขี่รถผิดกฎจราจร
ขี่มอเตอร์ไซค์ผิดแล้วก็โดนสั่งปรับ หนึ่งพัน บาท
แต่ไม่รู้ว่าตำรวจได้สื่อสารได้บอกกล่าวให้กับนักท่องเที่ยว

เพราะว่าชาวต่างชาติเขาหยิบมือถือมามาถ่ายคลิป
แล้วคุณผู้ชมเห็นตอนแรกเหมือนกับตำรวจก็จะปัดมือ
แล้วก็ผลักไล่ไปไปออกไป
มีคำว่าเออไปแบบนี้ที่ตำรวจพูด
ทีนี้ช่วงท้ายคลิปเนี่ยกล้องมันเหมือนกับถูกปัดตกไป
เราได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงเปี้ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราก็ไม่รู้ว่านั่นมันคือการทำร้ายนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
แล้วเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาผิดทาง
ตำรวจก็เรียกสั่งปรับแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่เข้า
คือนักท่องเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจกระบวนการทำงานของตำรวจ
แล้วเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมคุณเอาเงินผมไป หนึ่งพัน บาท
แล้วคุณเอาทำไมล่ะก็เลยหาว่าเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งคลิปนี้ค่ะโดนแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
และจากการสอบถามผู้ที่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้เนี่ย
ก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่าชาวต่างชาติรายนี้
จะทะเลาะจะชกต่อยกับเพื่อนร่วมชาติชาวอังกฤษมา
หลังจากนั้นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากหาดป่าตอง
แต่ว่าตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นถนนทางเดียว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกแล้วก็สั่งปรับ หนึ่งพัน บาท

เออคือมันเป็นถนนทางเดียวไงที่ต้องมาทางเดียว
พอเขาขี่มาทางนี้ปุ๊บมันก็เป็นการสวน

ตำรวจไม่ได้ให้ใบเสร็จรับเงินกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

แล้วนักท่องเที่ยวเขาก็เลยถามแหละ
คือจะทวงถามว่าอ้าวทำไมไม่ให้ไปจ่ายที่สถานีตำรวจล่ะ

แต่ว่าตำรวจก็พยายามผลักไล่ปัดมือ
แล้วระหว่างที่เขาถ่ายคลิปถามคำถามเนี่ย
ก็โดนผลักแบบนี้แล้วภาพเนี่ยมันจบลงที่ตัดไปตรงที่

ซึ่งเรื่องนี้เราก็อยากรู้ว่า

ก็เลยไปสอบถามที่สพป่าตอ
เป็นรองผู้กำกับการจราจรสพป่าตองนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของนายตำรวจคนนี้เลย
แล้วรองผู้กำกับเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้
ผมทราบเรื่องจากสิ่งที่โพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียเท่านั้นเอง
แต่ก็มีการสั่งให้นายตำรวจคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ

รวมถึงมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงในเรื่องนี้แล้ว
แม้ว่าเหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
จะไม่ได้มาเข้าแจ้งความใดก็ตาม

แล้วก็เป็นคลิปออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ค่ะก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนข้อได้จริงในเรื่องนี้

ก็เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ที่ถนนราชอุทิศ สองร้อย ปีที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็มีคนนำคลิปมาแชร์กันตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
คือตอนนี้ตำรวจเองทางผู้บังคับบัญชาเอง

แต่ว่าการสอบสวนที่มีขึ้นเนี่ย
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วเบื้องต้นเท่าที่ผู้บังคับบัญชาได้ข้อมูลมา

เขายืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว
แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มือไปโดนเหมือนกับปัดกล้องเท่านั้นเอง
ไม่ใช่เป็นเสียงเพี้ยตบหน้าไม่ใช่ใช่ไหม
หรือว่าต้องสอบสวนกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ